เมื่อวานนี้สบคเข้ามาตามนัดคลายล็อกฮะคลายล็อกเรียบร้อยแล้ว
กิจกรรมธุรกิจ เพราะฉะนั้นโรงหนังสปานวดหน้านวดเท้าฟิตเนสค่ะ
เดี๋ยวเขาจะกลับมาอีกทีหนึ่งตุลาคมนี้ครับ ครับ
สบคชุดใหญ่ใครอ๋อคนนี้เหรอ
ท่านนายกประยุทธ์จันโอชาเป็นประธานสบคชุดใหญ่
ก็เคาะตามที่ชุดเล็กเสนอเคาะเรื่องอะไรบ้าง
ต่อพรกรฉุกเฉินอีกสองเดือนฮะก็จะไปสิ้นสุดถ้าต่อรอบนี้นะ
จะไปสิ้นสุดก็คือหนึ่งตุลาพฤศจิกาสิ้นสุดสามสิบพฤศจิกายนนี่เรื่องแรก
อีกเรื่องหนึ่งคือปรับเวลาเคอร์ฟิลล์จากตอนนี้สามทุ่มถึงตีสี่
ก็ขยับไปหน่อยเป็นสี่ทุ่มถึงตีสี่เคอร์ฟิลล์นะฮะ
ขยายเวลาเปิดห้างเปิดร้านตลาดเนี่ยถึงสามทุ่ม
เดิมทีต้องปิดสองทุ่มตอนนี้ก็ปิดที่สามทุ่มได้
และที่สำคัญต้องเชิญหน้าจอเพราะว่าเราอาจจะคิดถึงกันพอสมควร
คลายล็อกสิบกิจกรรมเป็นอย่างน้อยโรงหนังเปิดได้แล้ว
โรงหนังนวดนะร้านนวดร้านสปาฟิตเนสสระว่ายน้ำร้านอาหารก็เล่นดนตรีได้
มีผลหนึ่งตุลาคมนี้เราโรงหนังเนี่ยจะเข้าไปเต็มพึบพลับเนี่ยไม่ได้นะ
ต้องมีการจำกัดที่นั่งเหมือนรอบที่แล้วนั่งสองเบาะเว้นหนึ่งเบาะ

ห้ามกินอะไรเลยดูได้อย่างเดียว
อันนี้เป็นช่วงทดลองไปก่อนไง นะฮะถ้าหาก ผ่อนคลายเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อ อ่าอ่าครับอ่า
โรงหนังเนี่ยนั่งได้ไม่เกินห้าสิบคนเท่านั้นเอง
แต่เริ่มหนึ่งตุลาคมนี้ครับและมีการปรับระยะเวลาในการกักตัวนักเดินทางนักท่องเที่ยวที่จะมาประเทศไทยเนี่ย
ถ้าหากไม่ได้ฉีดอะไรเลย สิบสี่ วันเหมือนเดิม ฉีด หนึ่ง เข็มกัก สิบ วัน ฉีด สอง เข็มกัก เจ็ด วัน
ขณะเดียวกันเดี๋ยวจะมีการแซนบล็อกใหม่นะฮะเริ่มหนึ่งพฤศจิกายนนี้จังหวัดอะไรบ้าง
กรุงเทพกระบี่พังงาประจวบเพชรบุรี
ชนบุรีระนองเชียงใหม่เลยแล้วก็บุรีรำนะฮะ

ส่วนตัวเลขวัคซีนเฮ้ยมือตกอะ
ไม่ตกเหรอเหลือแสนเจ็ดเองอะ

คือเห็นใจท่านนะ แต่เราก็ต้องรายงานตัวเลขไปหนึ่งแสน อ่า
โดสเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามเข็มสี่ก็มีนะครับ
ส่วนภาพรวมประเทศไทยก็ยังไปได้ไม่ไกล
เพราะว่าตัวเลขค่อนข้างไปช้าตอนนี้

เหลืออีก เก้าสิบห้า วันตามเป้าหมายลุงตู่
ล้านโดสเดินหน้าต่อนะครับ